ที่จังหวัดพังงาคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบสี่คุณวรพรคุณผู้ชม
ถูกคนร้ายมา กระชากสร้อยท่านตกเก้าอี้ได้รับบาดเจ็บเลยครับคุณผู้ชมฮะค่ะ ค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดนะของร้านขายของชำจับภาพช่วงที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเนี่ย
มาจอดเยื้องร้านขายของชำแล้วก็เดินย้อนไปกระชากสร้อยฮะ
กระชากจากคอเลยนะนี่คุณยาย กระชากจากคอคุณยายสัญญา
หยกเชื้ออายุเจ็ดสิบสี่ครับ ท่านนั่งอยู่หน้าร้าน
คุณยายตกจากเก้าอี้ฮะตกจากเก้าอี้
เหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ที่ตลาดทุ่งมะพร้าว
ตะบนทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
หลังเกิดเหตุตำรวจนะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
มาแล้วคนร้ายมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมมาจอดแล้วนะครับ
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานติดตามตัวคนร้ายนี่ครับกระชากแล้ว
โอ้โห ตกจาก เก้าอี้แล้วหน้าท่าน ขมำลงมาน่ะเจ็บ น่ะ นะ โอ้โห ค่ะ อืมค่ะ
เรื่องต้นคาดว่าเป็นคนในพื้นที่นี่แหละแล้วก็เฝ้าดูพฤติกรรมของคุณยายเนี่ย
มาหลายวันแล้วก่อนจะมาลงมือก่อเหตุ คุณยายสัญญาเล่าให้ฟังบอกว่า
ท่านมานั่งอยู่ที่หน้าร้านตรงนี้ขายคือเป็นร้านขายของชำ
เขาขายขนมจีนด้วยขายกาแฟอยู่มานั่งทุกวันเอาทำไมอะ
คุณยายบอกก็บ้านฉันอยู่ตรงข้ามเนี่ยฉันเดินข้ามมา
ฉันก็จะมานั่งร้านนี้ทุกวันนะครับตอนหันหน้าเข้าไปในร้านเนี่ย
มีคนร้ายขี่จักรยานยนต์มา เดินมาเรียกย้ายย้ายแล้วเอื้อมมือกระชากสร้อยเลย

นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทองหยองนะฮะบางทีก็เก็บใส่ตู้ไว้ค่ะ
ไปงานบุญไปวัดทีก็หยิบเอามาใส่สักทีแล้วไปเก็บไว้ที่เดิมครับ
ยุคนี้คนร้ายมันจ้องฮะ ค่ะ